คุณผู้ชมคะก่อนหน้านี้ค่ะหลายๆคนนะคงได้เห็นภาพเบื้องหลังความหวานของแฟชั่นเซ็ตนะคะ
หมากคิมกันอินสตาแกรมของทั้งคู่ไปแล้วนะคะ
ล่าสุดค่ะภาพเต็มๆนั้นออกมาแล้วนะคะ
เป็นการถ่ายแบบเฉลิมฉลอง สามสิบเก้า ปี นิตยสารเพื่อนเดินทางนั่นเอง

เป็นพรีเวดดิ้งเวดดิ้งสตูดิโออะไร
หรือไม่ก็ฮันนีมูลกันไปเลยจ้านะคะ
แล้วก็ถือเป็นโฟโต้บุ๊กนะคะที่จะนำรายได้ส่วนหนึ่ง
ให้กับการกุศลด้วยไม่ใช่จะมาโชว์เซ็กซี่เปล่านะจ๊ะ
ถ่ายเนี่ยแบบมีสาระให้กับการกุศลค่ะ
ปล่อยภาพแฟชั่นส่วนหนึ่งออกมาแล้วนะคะ
บอกเลยค่ะว่าตาลูกวาวกันเป็นแถบเลยค่ะ
ความหวานของคู่นี้เนี่ยมันฟินทะลุจอออกมาจากแผงหนังสือ
จริงคุณไม่เชื่อก็ดูเอาจากภาพนะคะ
เหล่านี้ค่ะเอาให้คุณผู้ชมได้ดูกันสักหน่อยนะคะ
เออคนรักกันเราก็ชื่นชมนะคะ

แต่สวยนะ ดูดี ใช่นะคะ
ยังโชว์ความเซ็กซี่เบาให้พอตื่นเต้นด้วยนะคะ
แต่ภาพแฟชั่นเซ็ตทั้งหมดนั้นจะฟินสุดขนาดไหนค่ะ
รอให้แฟนคลับนะคะไปพิสูจน์กันเองแล้วกันเนาะที่แผงหนังสือใกล้บ้านคุณค่ะนี่
แต่มันดีตรงที่ถ่ายแบบร่วมกันมาให้แฟนนะคะ

แล้วก็รายได้นะคะนำไปช่วยการกุศลด้วย
คือเล่มนี้ไม่ได้เล่มสุดท้ายนะจะมีเล่มอีกเล่มนึง
แต่ว่าเป็นของคุณหมากนะคะก็ต้องรอติดตามกันดูแล้วกัน

ก็รอดูนะจ๊ะงานนี้แฟนคลับเสียตังค์อีกแล้ว